คุณผู้ชมยังจำชื่อแมนได้ไหมคะ
แล้วก็ไปกระหน่ำแทงเขาตายยี่สิบกับสามสิบแผลค่ะ

นี่คือสภาพที่เกิดเหตุนะคะ

น้องสกายกรีดร้องขอชีวิตเสียงดังลั่น
ไปถึงฝั่งตรงข้ามที่เป็นร้านสะดวกซื้อที่เพื่อนสาวที่จะมานอนด้วย
กำลังเดินอยู่แล้วได้ยินนะคะ
เบื้องต้นแมนบอกว่า

เขาแย่งมีดผมจนมีดมันบาดมือ

มายังมีนก่อนพี่อันนี้มีดมันบาดมือผม
แล้วทำไมต้องแทงสิบหกแผลอะน้อง

นี่คือคำสารภาพของแมนนะคะ

สาเหตุคือเขาถูกแย่งมีด

ไม่รู้ว่ามันเข้าข่ายคำว่าพลั้ง
ได้บ้างไหม เขายกแขนให้ผู้สื่อข่าวดูรอยแผลด้วยนะ

ตอนที่ตำรวจไปจับจำได้ไหม
โอดโอยบอกผมก็เจ็บเหมือนกันพี่ผมก็เจ็บผมไม่ไหวแล้วเนี่ย
โดนบาดมือนะคะที่ว่าเจ็บโอดโอยค่ะ
แต่คนตายโดนแทงโหดกว่านี้เยอะ
พนักงานสอบสวนคุมตัวในแมนไปขออำนาจสารอาญาธนบุรีฝากขัง
ข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาแล้วก็คัดค้านการประกันตัวด้วยนะคะ

ได้คุยกับเพื่อนสนิทของแมนที่ไปเยี่ยมแมนนะคะ

เขาบอกว่าแมนเล่าให้ฟังว่าแมนไม่ได้ตั้งใจแมนเองก็เจ็บ
จุดประสงค์จริงที่เอามีดออกมาตั้งแต่แรกคือยอมรับว่าแมนเป็นคนเอามีดขึ้นมาก่อนนะ
แต่แมนแค่เอามาขู่แต่สกายดันสู้อะสกายสู้แล้วแย่งมีดก็เลยพลั้งมือ
เพื่อนบอกแมนก็มีประวัติเป็นซึมเศร้า
รับว่าแมนสูบกัญชาจริงชอบสูบกัญชาเลยแหละแต่ว่าไม่ได้เสพยาบ้า
เพื่อนบอกก็เสียใจเหมือนกันนะที่เกิดเหตุการณ์แบบนี้
อุตส่าห์ตั้งใจจะให้แมนมาฉลองวันเกิดกับเขาซะหน่อย
อารมณ์แบบซึมเศร้าเหรอ เออแล้วกินยาไหม?
ก็มีมันก็น่าจะมีกินแหละถ้าคนเป็นโรคซึมเศร้ามันก็น่าจะมียามา

ออกมาจากไม่ได้ดูดมาสองเดือนแล้วพี่

บ่ายโมงวันนี้ที่สถาบันนิติเวช
โรงพยาบาลสิริราชนะคะ
คุณตาคุณยายและครอบครัวน้องสกายค่ะ

โอ้โหวินาทีที่เห็นร่างหลานนะคุณตาคือพุ่งตัวไปกอดแล้วร้องไห้เลยนะคะ

เดี๋ยวตาจะดูแลหลานให้เองก็คือลูกของคุณสกายอะนะ
แล้วก็นำร่างไปตั้งสวดบำเพ็ญกุศลที่วัดเวลุราชินค่ะ
เราได้คุยกับคุณตาเสนอนะคะคือคุณตาของน้องสกายแล้วก็คุณก๊อฟ
คุณก๊อฟเนี่ยเป็นแฟนของน้องสกายที่ตอนนั้นก็ไปที่ที่เกิดเหตุด้วย
เพราะว่ามิ้งเพื่อนของสกายเป็นคนโทรตามมาค่ะ
คือก๊อฟบอกว่าผมไม่รู้จักแมนไม่เคยรู้จักเลย
ตลอดระยะเวลาแปดเดือนที่คบหากับสกายเนี่ยสกายไม่เคยแนะนำแมนให้ผมรู้จักนะ
ซึ่งปกติแล้วผมรู้จักเพื่อนสกายทุกคน
ส่วนที่แมนพูดต่างนานาไม่ว่าจะเป็นเรื่องคบเรื่องไม่รั่ว
มีแฟนหรือว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่ที่แมนพูดออกมาทั้งหมด
กอล์ฟบอกก๊อฟไม่เชื่อแมนจะอ้างยังไงก็ได้นี่
สกายลุกขึ้นมาตอบโต้ไม่ได้แล้วอะก็สกายตายไปแล้วอะ
กอล์ฟบอกอยากให้ตำรวจดำเนินคดีกับแมนให้ถึงที่สุด
เพราะพฤติการการก่อเหตุมันโหดเยี่ยมมาก
ก็พูดคำนี้ค่ะพี่คิดดูนะ
มันแทงแฟนผมตั้งแต่สวนหน้าอกขึ้นไปจนถึงใบหน้า

พี่บอกมีหลายแห่งมีหน้าอะไรอย่างงี้สวนมากจะไปที่หน้ามากกว่า
คุณตาเสนอบอกว่าตาเนี่ยเลี้ยงสกายมาตั้งแต่เล็กนะ
เพราะว่าพ่อแม่สกายเขาแยกทางกัน
ตาก็รักเหมือนลูกสาวคนนึงเลยอะ
ตาเสียใจมากที่หลานตาต้องจากไปกระทันหันด้วยฝีมือ
ตาไม่รู้จะเรียกเขาว่าคนได้อยู่ไหมอะ

สกายนี่เป็นเสาหลักของครอบครัวด้วยคอยทำงานส่งเงินมาให้

แล้วก็เนี่ยเพิ่งจะมีแฟนใหม่ก็คือกอล์ฟได้ไม่นาน

ว่าเออมีหลานสาวคอยดูแลยามแก่เท่า

ห้องพักที่เกิดเหตุอีกครั้งหนึ่งนะคะ เพื่อไปทำพิธีอัญเชิญดวงวิญญาณตามความเชื่อค่ะ ก็นิมนต์พระสงฆ์หนึ่งรูป ซึ่งคุณตาก็บอกว่า จะเอาสิ่งของที่หลานสาวชอบมาให้ แล้วก็มีการจุดธูปขอเจ้าที่เจ้าทางนำวิญญาณหลานสาว